ไปยื่นกับเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งความเอาผิดนะตั้งใจที่จะดำเนินการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกับคนที่กุข่าวสร้างเรื่องโลกใบที่หนึ่งกับโลกใบที่สองนะแล้วก็ไปกล่าวอ้างถึงว่าที่เจ้าบ่าวของคุณจักรจันทร์ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำธุรกิจสีเทานะฮะไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับหลักฐานต่างๆเนี่ยคุณจักร
มากมายเพื่อทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะฮะนี่คือคุณจักรจันทร์ที่เคยถ่ายรูปกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นกันแล้วนะฮะผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
ตอนนั้นก็สร้างเรื่องว่ามีผู้หญิงชื่อตาน
สุดท้ายคนชื่อตานแล้วไปเอารูปเขามาอ้างก็เป็นคนอื่นเยอะแยะไปหมดนะฮะ
มีการเอ่ยชื่อถึงหลายบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
คุณจักรจันทร์เนี่ยตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหาย
กับอาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
รวมถึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในเรื่องนี้
หนึ่งในนั้นนะครับ มีรายชื่อของนักแสดงสาวคนหนึ่งด้วย
ที่บอกว่าเป็นเพื่อนสนิทกับคุณจักรจันทร์
ทั้งหมดเนี่ยเรียกค่าเสียหายเป็นเงินสิบล้านบาท
แต่คุณจักรจันทร์บอกว่าในส่วนของอดีตผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย
จะต้องจ่ายมากกว่าคนอื่นเยอะหน่อย ค่ะ
เบื้องต้นตอนนี้ที่เราคิดว่าจะดำเนินการที่ร่วมขบวนการอย่างน้อย
นอกเหนือจากอดีตผู้จัดการก็จะมีอีกประมาณสาม
สี่คน นี้มีเพื่อนสนิทของคุณจักรจันทร์ด้วยไหมครับ

เอ่ยชื่อเพื่อนคนนั้นได้ไหมคะ ใช่ไหมคะ ก็

คดีนี้จะยอมเจรจากลายเกลี่ยกับฝั่งนู้นไหมครับ?

ทำไมจันจะต้องยอมให้คนมาทำกระทำจันด้วยทั้งที่มันไม่ใช่ความจริง

ซึ่งอยู่ในชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจันสมควรแล้วเหรอ?

ครอบครัวผมอยู่ใช้ชีวิตปกติ
ไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำอะไรขึ้นมา
เหตุการณ์นี้มันกระทบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ

อยากให้คุณเคยืนยันว่าในชีวิตเราไม่มีคนชื่อตานเลยหรือว่ายังไงครับ
ไม่มีคนชื่อตาเลยครับยืนยันครับผม
เรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องสร้างเรื่องทั้งหมด
คนชื่อตานเนี่ยให้ชื่อนามสกุลมา
เขาพิมพ์ไปหาผู้สื่อข่าวทุกคนว่าชื่อนี้นามสกุลนี้พี่นิด้าเอาไปเช็คไม่มีคนชื่อนี้ในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำ
ได้เรียนรู้ได้รับรู้อะไรที่ผ่านมาที่ไม่เคยได้รู้ในหลายเรื่องค่ะ
ก็หลังจากนี้แล้วคือชีวิตฉันก็ก้าวเดินต่อไปค่ะเริ่มต้นใหม่

เสียดายเวลาที่ผ่านมาแต่จันย้อนกลับไปทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะทำได้วันนี้ก็คือเดินหน้าต่อไปค่ะ